สวัสดีครับวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ
พร้อมกับฝนฟ้าขนองที่เข้ามาถล่มกรุงเทพ
รวมไปถึงจังหวัดต่างที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนล่าง
ตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องมาจนถึงช่วงสายวันนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร

สัปดาห์นี้น่าจับตานะครับเรื่องของความแปรปวนสภาพอากา
เพราะว่าตอนนี้เองครับกระแสลมที่มีบทบาทกับประเทศของเรานั้น

วันนี้จากการตรวจสอบครับกระแสลมส่วนใหญ่นั้น
เป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
นั่นก็คือกระแสลมมรสุมฤดูฝนนั่นเองนะครับ
ช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับมีอากาศเย็นแผลลงมา

ก็คือในบริเวณตอนบนของประเทศไทยสักส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าครั้งนี้สัปดาห์นี้น่าจับตาครับ

ครั้งนี้แรงกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
สามารถที่จะเอาแนวฝนเนี่ยนะครับ
ที่ตอนนี้ไปอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของจีนครับ
ค่อยแผลลงมาปกคลุมเมืองในของเรา
รอบนี้ครับคาดการณ์ว่าน่าจะมาถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างนะครับ

คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
นี่คือสามวันนี้นะครับจะสังเกตว่าฝนยังคงโล่งอยู่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้

สีเริ่มเข้มขึ้นแสดงว่าปริมาณฝนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ
นี่ห้าวันก็จะสังเกตว่าหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกฝนเริ่มเยอะ

พื้นที่สีเหลืองคือจุดที่คาดการณ์ว่าจะตกแล้ว
ทำให้เกิดฝนสะสมและอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมา

สังเกตว่ามีการก่อตัวหลายพื้นที่เลยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ
ตามแนวชายฝั่งจะสังเกตว่ามีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ

ที่ติดกับฝั่งฝั่งลาวเนี่ยนะครับ

เพราะว่าฝนที่ตกลงมาอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
นี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยณขณะนี้นะครับ
ใครที่อยู่พื้นที่ดังกล่าวก็คงต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
มาถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ